ข่าวนี้ก่อนจะเล่าขอขอโทษจริงนะคะที่ต้องต้องเล่าสำหรับคนที่ทานข้าวเช้าอยู่นะคะ
ทันตแพทย์หมอฟันหมอฟันที่นครศรีธรรมราชค่ะไปทำฟันให้กับผู้ป่วยติดเตียงอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
เวลาผู้ป่วยติดเตียงท่านนอนเนี่ยก็จะอ้าปากนึกออกไหมคะแล้วแมลงวันที่มันบินไปบินมาเนี่ยมันก็ไปไข่
ปรากฏว่าไปทำฟันให้พบหนอนในโพรงฟันนะคะสิบสองตัวแล้วแต่ละตัวเนี่ยยังดิ้นอยู่เลยนะคะ
ยังมีชีวิตอยู่เลยนะคะเพจเฟซบุ๊คเขามีการโพสต์เรื่องราวนี้
เป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลพระพรมอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะคะเป็นชายอายุเจ็ดสิบปีบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้
คือก่อนหน้านี้ค่ะ ญาติเนี่ยแจ้งบอกว่าผู้ป่วยติดเตียงรายนี้ท่านมีลักษณะคือเหงือกบวม
แล้วหมอก็เคยสอนแปลงฟันไปแล้วเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
แต่เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมญาติส่งรูปมาให้ดูเห็นว่าปากมันบวมแปลก
ด้านเพดานบวมใหญ่มากแต่คนไข้เนี่ยบ่นไม่ได้ว่าเจ็บเพราะว่า พูดไม่ได้พูดไม่ได้นะคะ
เอาล่ะทีนี้หมอก็เลยทำไงคนไข้ก็เป็นคนไข้ติดเตียงด้วย
แล้วก็เป็นมีแผลกดทับด้วยสายอาหารยังคาจมูกค่ะตัวผอมวัดไข้
ก็เลยหลังจากนั้นเช็ดตัวให้ดูแผลในช่องปาก
พบว่าเพดานเนี่ยมันบวมมากฟันหน้าสี่ซี่ก็โยก
หมอถามญาติต่อ ญาติบอกว่าก่อนหน้านี้พบหนอนในปาก
คนไข้รายนี้นะคะแต่ตอนแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ตอนที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยหมอหาไม่เจอนะคะ
และจากการประเมินสภาพคนไข้ก็เลยประสานไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
บอกช่วยหน่อยส่งรถมารับหน่อยค่ะ
พอหมอถอนฟันเท่านั้นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
พอหมอถอนฟันเท่านั้นแหละค่ะก็เห็นโพรงใหญ่เหมือนถ้ำเลยนะ
ดึงโพรงตรงนั้นออกมาตอนแรกมีหนอนหนึ่งตัว
จากนั้นก็ลื้อไปเรื่อยลื้อโพรงไปเรื่อย
เอาไปเอามา เป็นรังหนอนเลยค่ะเจอหนอนทั้งสิ้นสิบสองตัวด้วยกันนะคะ
ที่จมูกแล้วก็นอนปากประกบกันไม่สนิทครับผมก็มีการอ้าปากอยู่ตลอดเวลาครับผมแล้วก็ประกอบกับอนามัยในช่องปากที่มันไม่ได้สะอาดมากซึ่งหนอนแมลงวันพวกนี้มันจะชอบมากในเรื่องของพื้นที่มืดแคบซึ่งในร่องลึกปริทันเนี่ยเหมาะสมที่จะแบบหนอนก็จะไปฟักตัวหนอนแมลงวันเข้า
คุณหมอท่านนี้บอกว่าเป็นทันตแพทย์ที่โรงพยาบาลมาสิบกว่าปีแล้วนะ
ไม่เคยเจอเคสแบบนี้เลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยประสานไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ให้มารับผู้ป่วยรายนี้ไปรักษาต่อไปนะคะ
เอาล่ะหลังจากนี้ก็ต้องมีการผ่าตัดด้วยนะคุณดูสิเนี่ยเป็นตัวตัวออกมาแบบนี้